เงินสี่หมื่นบาททำเอาเจ้าหนี้เนี่ยร้อนรนทนไม่ไหว
ไปตามทวงหนี้ลูกหนี้อยู่โรงพยาบาลไม่ไหวค่ะ
ไปถึงโรงพยาบาลทวงคาโรงพยาบาลจนเนี่ยค่ะ
ตืบคาโรงพยาบาลสลบคาโรงพยาบาลไปเลยทีเดียว
โรงพยาบาลก็ไม่ เว้น ค่ะ ถาม ว่า ทำแบบนี้มันได้ไหมคะ
นี่ไม่ต่างอะไรจากพวกที่วัยรุ่นไปตีกันในห้องฉุกเฉินเลยนะ ถูกต้องครับ
เพราะคุณไปก่อความวุ่นวายในโรงพยาบาลค่ะ
ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมดูจากภาพกล้องวงจรปิดเราวงแดงไว้ให้
อาจจะไกลสักนิดแต่เดี๋ยวเห็นชัดเจนนะคะนี่นี่เห็นไหม
มีคนเดินไปเดินมามีคนเดินเข้าห้อง เนี่ยค่ะทวงเงินอยู่โอ้โอ้นี่นี่นี่ทวงเงินแล้วกระทืบเลย นั่นน่ะ
คุณดูสิวิ่งหนีวิ่งต่อยวิ่งตีกันชุลมุนแบบนี้ ต่อยเสร็จออกไปเลยอะ
ผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
รูปร่างผอมสูงผิวคล้ำสักลายตามลำตัวแล้วก็แขนเนี่ย
ทำร้ายร่างกายผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงก็คือนางบุญนาคหลอดทองอายุห้าสิบหกปี
เป็นแม่บ้านประจำโรงพยาบาลนั่นแหละ

ผู้ชายในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยชื่อเบิร์ต

ทวงเงินที่เธอเคยกู้ยืมไปสี่หมื่นบาท

ทีนี้ปีก่อนแม่ในเบิร์ตเสียชีวิต

จะมาเอาเงินต้นเธอก็บอกโอ๊ยงั้นคืนให้เดือนละหนึ่งพันเหมือนเดิมได้ไหม
คืนจนครบเงินต้นสี่หมื่นแล้วก็ส่งเพิ่มอีกแปดเดือนเดือนละหนึ่งพัน
ก็ตกลงกันแบบนั้นแต่พอดีเดือนที่แล้วอะค่ะเดือนที่แล้วเองนะ
หมุนเงินไม่ทันโอนไปให้ได้แค่ห้าร้อยจากหนึ่ง พันคือโอนให้แค่ครึ่งเดียว ค่ะ
เบิร์ตไม่พอใจ ตามมาถึงโรงพยาบาลเลยบอกจะเบี้ยวใช่ไหมจะไม่จ่ายใช่ไหม ครับ
ทะเลาะกันตบตีกระทืบจนเนี่ยสภาพเธอเป็นอย่างนี้
ตาปูดบวมกกหูบาดเจ็บเต็มไปหมดเลย
ในเบิร์ตถอดรองเท้าตบหน้าเธอจนสลบเลยค่ะ
คุณอย่าเรียกตัวเองผู้ชายเลยเนาะ

นี่นางบุญนาคอายุห้าสิบหกปีแล้วนะคะ

ตำรวจสภพระประแดงตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

คือพรบทวงหนี้เขาก็มีมีกำหนดเอาไว้แล้วเนาะ
แต่ก็ยังคงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรื่อย